คุณผู้ชมคำถามทั้งหมดทั้งมวลทั้งจากคนในประเทศทั้งจากคนนอกประเทศ
เรื่องของความไม่ชอบมาพากลกับเรื่องของการเลือกตั้งแน่นอนนะครับ
เมื่อวานนี้กรกตตั้งโต๊ะแถลงข่าว
คือเป็นการแถลงข่าวที่นักข่าวพยายามถาม
ประเด็นที่หลายคนสงสัยแต่ว่าก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนสักเท่าไหร่
นะฮะเอาไปฟังกันหน่อยว่าเขาจะว่าอย่างไรนะ
พร้อมด้วยในนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกรกต.
ก็ออกมาเนี่ยนั่งแถลงข่าวกันสองคน
พูดถึงภาพรวมของคะแนนว่าเป็นหน้าที่ของผอกรกตประจำจังหวัดครับ
ที่ต้องนำส่งเอกสารให้กับกรกตในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมก็คือวันนี้
และกรกตจะเผยแพร่ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทราบภายในวันศุกร์
เลื่อนไปอีกเกือบหนึ่งอาทิตย์เลยนะ ถูกต้อง
คนก็สงสัยเอ๊ะมันจะนานไปหรือเปล่าแล้วคะแนนมันจะโปร่งใสหรือเปล่า
คือตอนนี้ไม่มั่นใจแล้วว่าคะแนนที่ออกมาจะพลิกโผล่อีกไหมจะวิ่งอีกหรือเปล่า
เขาบอกว่าที่ต้องเป็นวันศุกร์เพราะว่าต้องเอามาคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อ
และต้องรอตรวจสอบเรื่องร้องเรียนต่างก่อนจะประกาศผลอย่างเป็นทางการ
นู่นแหละฮะเก้าพฤษภาคมซึ่งครบกำหนดหนึ่งร้อยห้าสิบวันนับตั้งแต่พรบสสบังคับใช้
พร้อมระบุด้วยว่ากรกตกำลังหาสาเหตุที่ผลคะแนนเลือกตั้ง
มีมากกว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ
ที่คนสงสัยเป็นอย่างมากว่าแล้วคะแนนเขาเรียกว่าคะแนนผี
มันโผล่ขึ้นมาได้อย่างไรไปฟังหน่อยครับ
มีเรื่องถ้าเกิดเห็นว่าการเลือกตั้งที่ใดการนับคะแนนที่ใด
บางคนเอามาให้รูปผมดูตอนนี้ผมก็วินิจฉัยไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ว่าเป็นไปโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่นะครับ
หรือการนับคะแนนที่ผ่านมานับคะแนนไม่สุริเที่ยงธรรม
ก็สามารถร้องคัดค้านได้นะครับร้องคัดค้านที่สำนักงานกกตจังหวัด
มีพนักงานสอบสวนอยู่นะครับอันนี้แหละครับที่กฎหมายเขียนว่า
ประกาศผลภายในหกสิบวันนะครับนับแต่วันเลือกตั้งเนี่ยแหละครับ
เพื่อเพื่อเราจะต้องเคลียร์นี้เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งของบ้านเราเนี่ยนะครับ
จะไม่เหมือนประเทศอื่นประเทศอื่นปุ๊บประกาศผล
พอเลือกตั้งเสร็จประกาศผล วันรุ่งขึ้นรับตำแหน่งได้เลย
แต่บ้านเราไม่ใช่นะครับของเรามีกฎหมาย
ต้องดูให้เลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่
อืมก็ต้องร้องสรุปคำตอบก็คือยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังตอบไม่ได้
และกำลังหาสาเหตุอยู่ว่าไอ้บัตรผีที่มันเกินมาเป็นร้อยใบ
หรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากไหน
ถ้ากรกตไม่ทราบประชาชนก็ไม่รู้จะถามใครเหมือนกัน
หรือต้องไปถามอาจจะต้องถามกรรมการหน่วยที่เขานับบัตรหรือเปล่า
หน่วยเลือกตั้งอะนะนะครับก็ต้องไปลงไปสืบสวนสอบสวนกันต่อนะครับ
ทางด้านของนายนัทเองก็ยืนยันว่าการรายงานผล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะ ส่วนคะแนนที่สื่อแต่ละช่องเขาย้ำแบบนี้
นะคะแนนที่สื่อแต่ละช่อง เอาไปนำเสนอแล้วไม่ตรงกันขอยืนยันกกตเนี่ยส่งส่งผลการนับคะแนนที่เป็นข้อมูลดิบผ่านทางแอปพลิเคชันให้กับสื่อมวลชน

ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับแต่ละสื่อที่นำไปใช้
เขาบอกว่าก็เสือเอาไปใช้เองนี่
ต้องถามคุณสุภาพว่าแต่ละสื่อหยิบข้อมูลไปใช้ยังไง
ถ้ามีหรือไม่ผมคงห้ามศรัทธาชาวบ้านไม่ได้
แต่ผมทำงานด้วยความซื่อสัตว์สุจริตและผมทุ่มเท
แล้วสื่อเอาไปพัฒนาโครงสร้างของข้อมูลและนำเสนอต่อพี่น้องประชาชน
ครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจตรงกันเสียก่อน

กกตส่งให้ สิบเปอร์เซ็นต์สื่อได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์สื่อไป apply นำเสนอกันเอง
กกตได้รับมาจากและผิดระบบและผิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราส่งให้สื่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูล
สื่อก็ apply และเล่นนำเสนอกันเองนะครับ แล้วสุดท้ายเห็นว่าจะอย่างนั้น
แล้วก็ทุกคนก็ลิงก์มาหากรกตว่าข้อมูลได้รับตรงจากกรกต.
ไม่ปฏิเสธครับเราส่งให้เพื่อความร่วมมือ
ในการที่จะสร้างความรับรู้ร่วมกัน
พอมีการชี้แจงประเด็นนี้ขึ้นมานะหลายคนปรี๊ดเหมือนกันนะ
คือเขาโพสต์แจกแจงวิธีการดำเนินการในการส่งข้อมูลดิบ
แล้วก็บอกด้วยว่าก็ในเมื่อเครือข่ายของคุณที่ส่งต่อมาเนี่ย
ล่มในทุกห้านาทีต้องการจะให้ทำอย่างไร
คือมีคนอธิบายรายละเอียดเอาไว้เยอะนะคะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องทางเทคนิค
แต่ที่แน่คืออย่างที่เขายืนยันว่าเขาส่งข้อมูลดิบให้กับสื่อทุกช่องแล้ว
แต่ว่าในโซเชียลเนี่ยคนที่เอามาคำนวณให้เห็นว่ามันเกินเนี่ย
เอามาจากหน้าเว็บของกรกตนะ

มาวงเลยว่ามันเกินไปสองล้านเสียงคือนั่นคือหน้าเว็บของกรกต.
ยังไม่รู้ไงว่าสาเหตุเกิดจากอะไร หาอยู่ อาจจะล่มหรือเปล่านะฮะ
จากการปฏิบัติหน้าที่ในการการเลือกตั้งครั้งนี้
เลขากรกตบอกว่าคงไม่สามารถตอบแทนกรกตได้
ก็ว่ากันไปตามนี้นะฮะ
คุณผู้ชมเราพามาดูเรื่องของภาพรวม
ผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการสามร้อยห้าสิบเขตกันหน่อย
นะว่าเป็นอย่างไรทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สามร้อยห้าสิบ เขต
จังหวัดที่กรกตเนี่ยประกาศในช่วงเย็นเมื่อวานนะฮะ

อันดับที่หนึ่งคือพักเพื่อไทยได้จำนวนสอสอทั้งหมดรวมกันเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดที่นั่ง
อันดับที่สองพักพลังประชารัฐ ก็ได้ไปเก้าสิบเจ็ดที่นั่ง
นี่แหละอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยต่างกันอยู่ที่ประมาณสัก
แต่คะแนนเสียงคะแนนดิบเนี่ยต่างกันประมาณสักสี่แสนนะฮะ
ซึ่งก็อ้างถึงความไม่เท่ากันของคะแนนก็เลย
แต่ละฝ่ายก็เลยอ้างว่าตัวเองสามารถเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ
ส่วนพักภูมิใจไทยตัวแปรสำคัญมาอันดับที่
สาม สามสิบเจ็ด อ่า สามสิบเก้า ที่นั่งนะครับ สามสิบเก้า ที่นั่งของภูมิใจไทย
ประชาธิปัตย์อันดับสี่ สามสิบสามที่นั่งอนาคตใหม่อันดับห้า สามสิบที่นั่งนะฮะ
ชาติไทยพัฒนาอันดับที่หกก็ได้ไปหกที่นั่ง
ประชาชาติอันดับที่เจ็ดได้ไปหกเหมือนกันนะฮะ
ชาติพัฒนาอันดับที่แปดได้ไปหนึ่งและรวมพลังประชาชาติไทยของคุณสุเทพ
อันดับที่เก้าก็ได้ไปหนึ่งที่นั่งเช่นเดียวกันนะครับ
ย้ำก่อนว่านี่คือจำนวนที่นั่งของสสเขตนะคะ
ยังไม่ได้รวมสอสอบัญชีรายชื่อนะ
เพราะกรกตบอกแล้วว่าเดี๋ยวต้องไปคำนวณหาจากระบบจากสูตรของการเลือกตั้งจัดสรรปันส่วนผสมก่อน
เพื่อหาจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อแล้วค่อยเอามารวมอีกทีนึงนะคะว่า
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยแต่ละพรรคจะมีสสเข้าไปในสภาเนี่ยกี่คน และเท่าไหร่กันบ้าง แต่ว่าบรรยากาศในการแถลงข่าวกกตเมื่อวานนี้ดูเดือดนะมีนักข่าวพยายามถามว่ามีสปิริตไหมเออจะออกไหมโอ้โหก็กลายเป็นประเด็นที่ จะเอานัก อืม
ข่าวไปสอบสวนเลยก็มีเหมือนกัน ครับร้อนแรงเหมือนกันเมื่อวานนี้ ร้อนแรง คือกกตก็ก็เป็นคนมีตำแหน่งอะนะ อืม